เพลินเจริญใจจังเลยเวลาเดินตลาด

กลับบ้านดีกว่าเฮ้ยไม่ได้สิ

เช็คราคากันหน่อยกับตลอดตลาดสดครับ
แต่ละอย่างราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับ
ผักกาดขาวครับกิโลกรัมละสามสิบบาทนะครับ
ผักบุ้งจีนเข่งละสิบหกบาทครับ
ผักชีไทยกิโลกรัมละสามร้อยยี่สิบบาทนะครับ
จากนั้นครับพริกจินดาแดงกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทนะ
อะเปลี่ยนจากหมวดผักไปดูกันที่ราคาเนื้อสัตว์กันบ้าง
หมูเนื้อแดงครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนสะโพกไก่ หกสิบ บาทต่อกิโลกรัม
เนื้อวัวแดงนะครับสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ สี่บาทห้าสิบสตางค์ต่อฟองนะครับ
ส่วนวันพรุ่งนี้ราคาจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่
ติดตามกันด้วยนะครับ